อีกหนึ่งสาวที่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะสำหรับแม่แอฟทักษะออน
เมื่อไหร่จะเปิดใจสักทีนึงแต่ก่อนที่จะไปอัปเดตเรื่องของแม่แอฟ
อัปเดตเรื่องของน้องปีใหม่กันหน่อยนะคะวันก่อนแม่แอฟกับน้องปีใหม่เนี่ย
เขาไปออกงานรับทรัพย์คู่กันใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยแม่แอฟก็ตอบคำถามนักข่าวนะคะ
ว่ากำลังพิจารณาบทละครให้แฟนได้ติดตามในส่วนของน้องปีใหม่มากขึ้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีเป็นนักแสดงรับเชิญดูวี่แววแล้วลูกสาวก็ชอบด้านนี้อยู่ไม่น้อยนะ
จากนี้ค่ะสาวแอฟยังชี้แจงเรื่องที่พูดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าอาจจะไม่มีโมเมนต์ความรักแล้วอ้าวจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
มีไหมเราจะมีแฟนไหม

แอฟคงไม่มีโอกาสมีข่าวแบบนี้
หรือเราจะข้ามขั้นไปเหมือนน้องเลย

แล้ว คนก็มองว่าคุณแอฟปิดใจแล้วเหรอ
ซึ่งคุณแอฟก็บอกนะคะว่าไม่ได้ปิดแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาเป็นพิเศษ
และขอโฟกัสเรื่องงานและเรื่องลูกค่ะ

ถึงเวลาจริงมันก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่ามันจะมีในลักษณะไหน
อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเราจะเห็นความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมากขึ้น
บางครั้งมันก็แล้วแต่คนจะให้คำจำกัดความด้วยซ้ำ
ว่าจะเรียกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นนะคะ
ตอนนี้มีแต่ลูกมีภาพแล้วค่ะ
รู้สึกว่าถ้ามันมาถึงเราแล้วมันรู้สึกยังไง
มันก็อย่างนั้นนะคะถ้ามีใคร มันก็คงเกิดขึ้นเองอะค่ะ
แค่อยากให้แม่แฮปปี้อยากให้แม่ยิ้มอยากให้แม่มีความสุขอะไรอย่างนี้
ส่วนเรื่องที่คุณปู่เม้นตอบแฟนคลับว่าไม่ค่อยได้ไปเชียร์หลานที่งาน
เพราะไม่รู้คิวงานนั้นแอฟบอกว่าจริงก็ให้เจอกันปกตินะ
ไม่ได้กีดกันอะไรเลยหากอยากเจอกันก็นัดให้เจออยู่แล้วค่ะ
เขายังมีการติดต่อก็ยังมีการคุยกันอยู่เรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นดราม่าเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงหรอก
เขาคุยกันตลอดนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่อย่างที่คุณแอฟบอกแหละ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถามมาเราจะไปรายงานเขาทุกวันมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ